คุณผู้ชมครับตอนนี้ระคังของการเลือกตั้งลั่นไปแล้ว
เดินหน้าสู่การเลือกตั้งเต็มกำลังครับหลังจากที่ราชกิจจานุเบกษา
มีการเผยแพร่เรื่องของการประกาศยุบสภาออกมาแล้วหลังจากนี้
การเมืองเข้มข้นอย่างแน่นอนพักการเมืองนักการเมืองเดินหน้าเต็มที่
นอกจากนั้นนะครับกรกตก็ต้องทำงานอย่างเข้มข้นเพื่อให้การเลือกตั้งครั้งนี้
ออกมาสมบูรณ์แบบและเป็นธรรมมากที่สุดนะครับไทม์ไลน์ของการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไร
และคุณผู้ชมต้องการรัฐบาลแบบไหนติดตามพร้อมกันนะครับในเจาะสนามการเมืองครับ
ในที่สุดวันที่หลายคนรอคอยก็มาถึงเมื่อราชกิจจานุเบกษามีประกาศยุบสภาออกมาแล้ว
นั่นจะทำให้บรรยากาศการเมืองหลังจากนี้จะคึกคักเข้มข้นมากขึ้นไปอีก
จากนี้ต้องรอว่ากรกตจะเลือกวันไหนเป็นวันเลือกตั้งระหว่างวันที่ เจ็ด หรือ สิบสี่ พฤษภาคม
ตามกรอบที่กฎหมายกำหนดไว้ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน
กกตก็จะประชุมพรุ่งนี้ถ้ายุบสภาวันนี้นะครับ
เตรียมความพร้อมเนี่ยมันเตรียมมาอยู่นานแล้วแต่ว่าเราก็ต้องทำตามกฎหมายว่ากฎหมายไม่ให้ทำอะไรก็
พิจารณาร่างร่างประกาศที่เกี่ยวกับกำหนดวันสมัคร
มีความเป็นไปได้มากที่สุดที่กกตนั้นจะเลือกวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเป็นวันเลือกตั้ง
ซึ่งหลังมีประกาศยุบสภาออกมาการแสดงความคิดเห็นที่พรั่งพลูมาจากหลายทิศหลายทาง
แม้กระทั่งทั้งสองเสาหลักจากฝั่งนิติบัญญัติและฝ่ายบริหาร
อย่างในหัวชวนหลีกภัยที่กลายเป็นอดีตประธานรัฐสภาไปแล้ว
ก็ยอมรับว่าคาดการณ์ไม่ได้ว่ารัฐบาลหน้าใครจะจับมือกับใคร
แต่รัฐบาลน่าจะไม่มีพักร่วมเยอะ
เหมือนชุดที่ผ่านมาที่มีถึงสิบเก้าพักเป็นแน่
ส่วนลุงตู่ก็บอกทำนองเดียวกันว่า
จะจับมือกับใครก็ยังไม่รู้
แล้วเขาจะจับมือกับผมหรือเปล่าก็ยังไม่รู้อีกเช่นกัน
และจะได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกหรือไม่

รวมทั้งตอบไม่ได้ว่าตัดสินใจผิดหรือถูกที่ลงเล่นการเมือง
แต่ก็ขอบคุณทุกฝ่ายที่ร่วมงานกันมา
สภาด้วยใช่ไหมทุกคนก็ได้ร่วมกันทำงานมาหลายปีด้วยกันสี่ปีมาด้วยกัน
ก็ต้องขอบคุณแหละเพราะทุกคนก็ช่วยกันทำเพื่อประเทศชาติกันแล้วกันนะประชา
ไม่ได้ไม่ได้ขัดแย้ง
เขาพอใจหรือเปล่าเขาได้รับอะไรไป
เมื่อเสียงระคังดังขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว
จากวันนี้ไปจนถึงวันเลือกตั้งประชาชน
มีเวลาอีกหนึ่งเดือนกว่าที่คิดและตัดสินใจ
ว่าจะกำหนดอนาคตตัวเองเช่นไร

แบบที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น
หรือเข้ามาแล้วเพิ่มหนี้เพิ่มสินขึ้นไปอีก
อำนาจอยู่ในมือของทุกคน
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน